เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาลที่หลายคนโปรดปราน
เฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่อากาศร้อนแบบนี้นะครับ
ในอนาคตก็อาจจะมีราคาสูงขึ้นจากภาษีน้ำหวาน
หรือว่าภาษีน้ำตาลที่มีการเสนอให้รัฐเก็บเพิ่มนะครับ
ภาษีน้ำหวานนั้นถูกนำมาใช้ในหลายประเทศ
ด้วยความหวังนะครับว่าการที่ต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อเครื่องดื่มเหล่านี้แพงขึ้น

แล้วก็โรคต่างที่มาจากความหวานก็จะลดลง
แต่ก็มีเสียงคัดค้านมาจากบรรดาผู้ผลิตนะครับว่า
ภาษีน้ำหวานไม่ได้แก้ปัญหา
เพราะถึงอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคได้
ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาลเหล่านี้
มีราคาสูงขึ้นในอนาคต
หากภาษีเครื่องดื่มเริ่มบังคับใช้
โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
ที่ประชุมสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.
มีมติเห็นชอบกับรายงานเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีเครื่องดื่ม
ของคณะกรรมธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม
และกำลังอยู่ระหว่างส่งข้อเสนอดังกล่าว
ให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา
รายงานฉบับนี้เสนอการจัดเก็บภาษีเครื่องดื่มเป็น สอง อัตรา ตามความเข้มข้นของน้ำตาล
อัตราแรกในกรณีที่มีปริมาณน้ำตาล หกถึงสิบ กรัม ต่อ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร
จัดเก็บภาษีในอัตราที่ทำให้ราคาเพิ่มขึ้นไม่สูงกว่าร้อยละ ยี่สิบ ของราคาขายปลีก
และอัตราที่สองในกรณีที่มีปริมาณน้ำตาลมากกว่า สิบ กรัม ต่อ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร
จัดเก็บภาษีให้ราคาขายปลีกเพิ่มสูงขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบห้า
ในช่วงเวลาเดียวกับที่ประเทศไทยกำลังผลักดันการเก็บภาษีความหวาน
ในประเทศอังกฤษก็กำลังเริ่มมาตรการด้านภาษีต่อเครื่องดื่มเหล่านี้เช่นกัน
ด้วยระเบียบการเก็บภาษีที่ใกล้เคียงกับประเทศไทย
โดยอังกฤษแบ่งอัตราภาษีออกเป็นสองขั้น
ในกรณีที่เครื่องดื่มมีน้ำตาลมากกว่า ห้า กรัมต่อ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร
และในกรณีที่เครื่องดื่มนั้นมีน้ำตาลมากกว่า แปด กรัม ต่อ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรขึ้นไป
เก็บภาษีความหวานในอังกฤษมีข้อยกเว้นให้กับเครื่องดื่มที่เป็นน้ำผลไม้

อาจยกเว้นภาษีให้กับผู้ผลิตเครื่องดื่มรายย่อยด้วย
โดยรัฐบาลอังกฤษให้เหตุผลถึงการเก็บภาษีความหวานเฉพาะเครื่องดื่มว่า
เพราะเครื่องดื่มเป็นสิ่งที่คนมีแนวโน้มบริโภคทุกวัน
ซึ่งก็คาดว่าการเก็บภาษีความหวานในอัตรานี้
จะทำให้รัฐบาลมีรายได้เพิ่มกว่า สองหมื่นหกพัน ล้านบาท
เจมี่โอลิเวอร์พ่อครัวชื่อดังซึ่งรณรงค์ให้อังกฤษเก็บภาษีความหวานมาตั้งแต่แรก
เพราะถึงที่สุดแล้วภาษีความหวานจะส่งผลดีต่อสุขภาพของเด็กในประเทศ

เม็กซิโกภาษีความหวานถูกจัดเก็บมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
และเห็นผลในช่วงปลายปีทันทีว่ายอดขายเครื่องดื่มที่มีความหวานลดลงร้อยละ สิบสอง
ขณะที่ยอดขายเครื่องดื่มปราศจากน้ำตาลก็เพิ่มขึ้นร้อยละสี่
แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะเห็นด้วยกับภาษีความหวาน
โดยเฉพาะบรรดาบริษัทผู้ผลิตเครื่องดื่มที่มองว่า
เก็บภาษีความหวานไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาสุขภาพประชาชน
โดยผู้ซื้ออาจไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการกิน
แต่อาจหันไปซื้อสินค้าเดียวกันของยี่ห้ออื่นที่มีราคาถูกกว่า
ในตอนนี้มีหลายประเทศที่กำลังศึกษาภาษีความหวาน
โดยหวังจะแก้ปัญหาการบริโภคน้ำตาล
กลายเป็นความเสี่ยงต่อโรคต่าง
เช่นในอินเดีย ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน